เคลียร์เวลายังไงครับพี่เนยต้องน้องน้องก็ยังต้องดูแลต่อต้องทำ

มีมีอาทิตย์หนึ่งเราก็เคลียร์ว่าแบบ
มาทำงานวันนี้วันนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตกลงกับที่บ้าน เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างโอเค
ใช่เขาโอเคค่ะเขาก็อยากจะแบบ
เห็นเราได้กลับมาทำงานที่เรารักอะไรเงี้ย

อย่างน้องๆติดแม่ไหมครับเพราะว่าจะอยู่กันตลอดเนาะแล้วก็ ต้อง เออ ติดค่ะ ติดติดเหมือนกันก็
ก็แต่ว่าเราก็ใช้เวลาไม่ได้นานมากอยู่แล้วค่ะ
ก็ยังมีเวลาที่จะแบ่งให้เขาอยู่เยอะมากมายค่ะ
อันนี้พูดคุยกับคุณสามีหรือยังคะว่าจะดูแลแบ่งกันยังไง

ฉันวันนี้วันนี้นะ ป๊าอยู่บ้านนะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าละครยาวน่าจะน่าจะยังค่ะ
เพราะว่าเนยก็อยากจะเต็มที่กับกับรายการก่อน
เพราะเราไม่ได้ทำมานานแล้วด้วยค่ะ แล้วก็
ก็เดี๋ยวดูว่าอันไหนที่มันแบบ
เข้ากับเราจริงๆแล้วถ้าใช้คิวไม่มากก็เดี๋ยวว่ากันค่ะแต่ว่าขอให้
รายการเศรษฐีป้ายแดงแบบว่า ได้รับการแบบว่า มั่นใจก่อนเลย
ค่ะเพราะตอนนี้เนยก็แบบ ยังตื่นเต้นอยู่

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เริ่มชินแล้วใช่ไหมคะกับการแบบว่า
ต้องอ่านข่าวต้องอะไรอย่างเงี้ยกันในรายการ อืม สนุกค่ะ มันแบบ
มันเหมือนเราถ่ายละครมาเป็นสิบปีใช่ไหมคะพออันเนี้ยมันเหมือนกับอีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็มันตื่นเต้นมากๆที่ได้กลับมาทำงาน แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดันว่ารายการนี้เป็นสิ่งที่เราชอบด้วย
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอเดียทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ คนก็จะถามเรามาเยอะมากเลยว่าเราเริ่มต้นทำธุรกิจทำอะไรยังไงค่ะ
บางทีเราตอบคนเดียวอาจจะแบบไม่หมด รายการนี้ค่ะจะตอบโจทย์ทุกคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยตัวเอง
วันนี้แขกเป็นใครเขาเริ่มต้นมายังไงเขาแบบรวยได้ยังไง
ซึ่งแต่ละคนค่ะต้องบอกว่าชีวิตเหมือนแบบละครอะ
คือเราเราเล่นละครมาชีวิตเขาแบบกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคคือมันไม่ง่ายเลย
ทุกอาชีพไม่ได้แบบคนที่จะประสบความสำเร็จไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบ
ทุกคนฝ่าฟันมาเยอะมากค่ะ
แล้วก็รายการนี้มีไอเดียตั้งแต่คนเพิ่งเริ่มทำ
จนประสบความสำเร็จแบบใหญ่โต ซึ่งเป็นรายการที่ว้าวจริง
อยากให้ผู้คนคุณผู้ชมได้ดู
ในการช่วยเราอยู่ในช่วงแรกนะคะ แล้วเราก็พยายามทำการบ้านเยอะมากๆ
แล้วก็ศึกษาเรื่องแบบ วิธีการที่เราจะเข้ากันแล้วมันให้มันเนียนไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ยากเลยจะบอกว่าทุกคนน่ารักอารมณ์ดีแล้วไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมนอกจากจะได้ไอเดียใหม่ๆแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะสนุกไปกับพวกเราด้วยค่ะ
คือไปสั่งมาเองอันนี้เล่าเลยค่ะแต่ทีนี้เขามาส่งช้าคือเนยอะแพลนว่าจะให้ของขวัญตัวเองแบบ ปีใหม่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาคิดติดโควิดช่างไม่ว่างแล้วนางดันมาส่งแบบวาเลนไทน์อย่างเงี้ย
ก็ไม่อยากให้สามีแบบน้อยหน้าต้องทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว พอเขาจะเก็บตังค์สามีก็เดินมาพอดีก็เลยเรียกเขา
นางก็เลยมาโอนให้คนที่มาส่งของอะไรอย่างนี้
ก็ปุบปับรับโชคไป
ใช่นางก็เลยบอกว่ารวมวาเลนไทน์ตรุษจีนวันครบรอบที่จะ
เดือนหน้าจะครบรอบ สิบสอง ปีที่คบกันค่ะ
นางก็เลยรวมไปเลยเออไม่เป็นไรรวมได้
แต่แต่ความรักของเนยกับเขาเนี่ย

ก็ถือว่าปีนึงทั้งปีไปเลยอย่างเงี้ย

จริง ค่ะ แต่มันเป็นจังหวะพอดีที่พี่อาร์มเขาแบบ

คือจังหวะนั้นเนยก็ตั้งใจไว้แล้วแหละ นัดไว้

แป๊บนึงเดี๋ยวสามีน่าจะลังลงมา

วันนั้นเป็นวันที่แบบเออสนุกดีค่ะ เรียกเรียกว่าปล้นได้ไหมคะปล้น ปล้นได้ได้ใกล้เคียง
ค่อนข้างจะแบบรู้เรื่องอะไรเยอะแยะเลย

ก็โตขึ้นเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งสองคนอยู่ในวัยไล่ๆกันมี
ห่างกันสองขวบครึ่งค่ะอาคินเป็นสามขวบกว่า
แล้วลินก็แบบเกือบเกือบขวบอะไรเงี้ยสิบเดือนกว่า
การเลี้ยงลูกสองคนมีแอบคุณแม่ปวดหัวบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับเหมือนจะโตทันกันนะคะ

ก็เดี๋ยวนี้พี่เขาก็ดูแลน้องดีค่ะ
เริ่มจะแบบคุ้นชินกับการมีน้องละ
ตอนแรกเขาอาจจะแบบยังแบบงงๆอยู่ว่าแบบอยู่ก็มีน้องเบบีมาอย่างเงี้ย

ถ้าถามว่าใครถ้าถามว่าคิดว่ารักใครที่สุดในบ้านเนี่ย

เพราะน้องเบบีตัวเล็กอยู่คิมก็เลยต้องรักที่สุดอะไรอย่างเงี้ย

มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่ผ่านมาพี่เนยแบบปลูกฝังให้แบบว่าอาคินรักน้องหรือดูแลน้องอะไรช่วยเลี้ยงน้องอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าวันไหนคุณแม่ออกมาทำงานข้างนอกนะ

แล้วเดี๋ยวอาคิมก็จะแบบมีรางวัลจากคุณแม่นะอะไร
กลับไปก็จะถามว่าวันนี้ช่วยเลี้ยงน้องไหม
ทำอะไรให้น้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาคินเอาขนมอันนี้ให้น้องนะ
วันนี้แบ่งของเล่นอันนี้ให้น้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็จะจำไว้เพราะแม่สั่งไว้

ก็เป็นรางวัลที่แบบเขาอยากได้อะไรจะซื้ออะไร
แม่ก็จะดูว่าเขาทำความดีอะไร
ก็จะมีดาวติดให้หนึ่งดวงหนึ่งดวงครบห้าดวงได้อะไรอะไรอย่าง
เพิ่งเริ่มทำกันเพราะเริ่มจะรู้เรื่อง

ก็เริ่มที่จะสนุกขึ้นแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีนี้ดีไหมคะในตัวของเราเอง

มันเหมือนกับให้น้องได้รอเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง
เหมือนรอว่าเออเราต้องทำความดีมันจะมีดาวความดี

ลูกก็จะทำความดีอะไรปุ๊บก็แม่ให้หนึ่งดาวไปติดไปติด
ครบสิบดาวคินอยากได้อะไรของเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่เราพยายามไม่ spoil ลูกคือลูกลูกต้องมีของมาแลกจะได้อะไรไปสักชิ้นหนึ่ง ค่ะช่วงนี้

แอบ spoil ของเล่นแต่ว่าพอเขาสามขวบกว่าเนยเนยคิดว่าเขารู้เรื่องแล้วว่ามันต้องทำงาน ถึง
ก็บอกว่าเออเนี่ยคุณแม่ออกมาทำงานนะเพื่อจะได้แบบว่า

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้มองว่าเหมือนแบบทำความดีเพื่อที่หวังจะได้ของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยต้องอีกแบบนึง ต้องเหมือน
ไม่ใช่แบบว่าทำเพื่อจะได้อย่างเดียว คือบางทีมันสิ่งที่ทำ
คุณแม่รักน้องนะเพราะเรามีพี่น้องกันสองคนอะไรเงี้ยคือต้อง
คือเป็นแม่ค่ะต้องแบบพูดปากเปียกปากแฉะ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแล้วอย่างพี่เนยออกมาอย่างเงี้ยน้องเขามีงอนอะไรอย่างงี้ไหมฮะออกมาทั้งวันอะไรเงี้ย

ไม่งอนนะคะ ค่อนข้างแบบเข้าใจ

กลับไปปุ๊บก็ถามว่าคุณแม่เหนื่อยไหมคิมไปเอาน้ำให้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเวลาป๊ากลับมาเราก็จะบอกว่าอาคินต้องไปถามป๊านะ
เหนื่อยไหมแต่บางทีป๊าไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอก
แต่ว่าเราก็เหมือนกับแบบไปถามซิป๊าเหนื่อยไหมจะเอาน้ำให้ป๊าไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาก็จะรู้แล้วว่าคุณแม่เหนื่อย
คือบางทีเราไปถึงเราก็แบบเหนื่อยมากเลยวันนี้คุณแม่ ไม่ไหวแล้ว
คือจะให้ลูกแบบอ้อนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคุณแม่เหนื่อยเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นวิธีของเรานะคะ

เท่าที่จะทำได้ค่ะเพราะลูกสองนี่แบบ
มันก็อ้วนง่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พยายามดูแลตัวเองก็ทานอาหารที่มีประโยชน์

ค่ะ ค่ะ โอเค

อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการนะคะ
เศรษฐีป้ายแดงค่ะ ดูก่อนรวยก่อนนะคะ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ